รมการบริหารคำชโนธเปลี่ยนยกชุดเลยได้ไหม

คือชุดนี้อยู่มาห้าหกปีแล้ว
แต่อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันกับเราเลยค่ะ

นี่คุณผู้ชมคุณสืบสกุลดูนะ

แล้วลูกศรที่ชี้อยู่น่ะเห็นกรรมการที่นับเงินอยู่ไหม
พอเขาหยิบเงินมาแล้วเขาทำอะไรเหมือนกับยัดเอาใต้โต๊ะหรือลงตะก้าหรือเปล่า
คนไปทำบุญเนี่ยเงินมหาศาลอยู่ตรงนี้
อันนี้ที่อยู่บนโต๊ะที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์อะไรเนี่ยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าจริงเยอะมากค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพตรงนี้ได้
นี่กรรมการบริหารคำชโนธล้อมวงกันอยู่

ทีนี้พอมีการดึงเงินออกมาใส่ตะก้าใส่ตะก้าเนี่ย
คนที่เขาเห็นคลิปนี้ก็ไม่สบายใจ
ชาวบ้านโนนเมืองหมู่สิบเอ็ดที่ตำบลบ้านม่วงเนี่ยนะ
เอาเอกสารไปร้องกับนายอำเภอบ้านดุงเลย

เปลี่ยนได้ไหมกรรมการบริหารคำชโนธชุดนี้เนี่ย

อย่างหนึ่งชาวบ้านเขาไม่สบายใจ
เนื่องจากความโปร่งใสเกี่ยวกับการนับเงินบริจาค
การขายเหรียญปู่ย่าคู่บารมี
การตั้งโต๊ะเรียกรับเงินจากนักท่องเที่ยวที่ลานบวงสวง
แล้วก็เอาคลิปนี้มาให้ดูนะว่ามันมีอะไรผิดแปลกหรือเปล่า
เงินใต้โต๊ะหรือใส่กระเป๋าตัวเองหรือเปล่า
ใช่ค่ะคือชาวบ้านเขาบอกว่า
อันนี้ให้กรรมการออกไปแล้วชาวบ้านบริหารกันเองได้ไหม
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้ทำแบบนี้ทำมานานหรือยัง
เอาเงินไปเท่าไหร่แล้วครับทีนี้ค่ะพอชาวบ้านเขามีการร้องมาแบบนี้
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับผู้จัดการคำชโนธ
ก็คือกำนันตำบลบ้านม่วงเนี่ยนะคะกำนันพงศักดิ์ศรีชนะ
กำนันบอกแบบนี้เหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นจริง
สองเดือนที่แล้วคือมีคนที่ดูแลกล้องวงจรปิด
เขาส่งหลักฐานตรงนี้ให้กับชาวบ้าน
ภาพนี้จริงมันเห็นชัดมากนะคุณผู้ชม
แล้วพอเรื่องแดงปั๊บก็มีการเรียกคนก่อเหตุมาถาม

เขาก็รับสารภาพนะว่าเอาเงินไปจริง
ถามว่าเอาไปเยอะไหมเอาไปแบบเป็นหมื่นไหม
เอาไปกี่แสนหรือยังไงเขาบอกเอาไปไม่ได้เยอะ

แล้วณตั้งแต่ตอนนั้นก็ไล่ออกจากการเป็นคณะกรรมการไปแล้ว
นะคะ ในห้องนั้นมีการกระทำความผิดจริงนะท่านกำนัน
ก็สอบถามเขาก็ยอมรับว่าจริงครับ
วันนั้นเขายอมรับจริงนะครับแต่เขาไม่ได้เอา นะครับไม่ได้เอาเยอะเพราะว่างั้น

อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งเห็นคลิปนะครับ
ให้ออกจากหน้าที่ไปแล้วนะครับก็ตัดสินไปแล้วนะครับ
ช่วงเดือนไหนให้ออกครับท่านประธาน

ว่าการบริหารจัดการการเงินโปร่งใสตามระเบียบข้อบังคับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งในพื้นที่คำชโนธ
จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกจุดเลยค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะห้องตรวจนับเงินตู้บริจาคเงิน

คณะกรรมการดูแลประมาณ ห้าถึงหก คน
ในจำนวนนี้จะมีคนอยู่หนึ่งคนนะที่รู้รหัส
แล้วก็มีตัวแทนอศถือกุญแจอีกหนึ่งคน
คือไม่ใช่ว่าให้คนเดียวที่รู้รหัสมี กุญแจและสามารถเข้าถึงเงินได้ครับ

ทีนี้ตู้บริจาคบริเวณปากนาคเนี่ยปกติเขาจะตรวจนับเงินกันทุกวันเลยค่ะ
ส่วนตู้อื่นที่บอกว่ามีที่เหลืออยู่เนี่ยมีทั้งหมดหกตู้ใช่ไหมคะ
ตู้อื่นอีกห้าตู้ก็จะนับทุกวันศุกร์
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ธนาคารมารับเงิน
ทีนี้พอมันเป็นข่าวออกมาแบบนี้
หลังจากนี้ก็จะเรียกประชุมคณะกรรมการ
ร่วมกันหารือร่วมกันแก้ไขปัญหา
แล้วอย่างหนึ่งคือจะต้องมีความเข้มงวด

ย้ำเลยนะคะว่าใครที่ไม่มีความซื่อสัตว์ต่อพ่อปู่แม่ย่า
อันนี้คือเขาก็บอกกันแหละว่าจะมีอันเป็นไปทุกราย ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เขาชี้แจงผ่านทางสื่อมานะคะครับ